นี้หน่อยค่ะยืนเซียนเหมือนเรียนมา แบบไหนอะคะ ตัวอะไรฮะ อะไร
หมามันทำอะไรอะ เขารู้ไหมว่าหมามันอยู่บนหลังคารถ
นี่แหละค่ะเจ้าของคลิปได้ยินไหมเขารู้ไหมเนี่ย
ว่าหมามันไปยืนบนหลังคารถแบบนั้น รู้ ไหมอะรู้ เออเจ้าของรถ เขารู้ ไหมเนี่ย อ่า
รู้ค่ะคุณผู้ชมแหมเหลือเกินจริงนะ
มันชื่ออะไรรู้ไหมจะวุ่นวายสมศักดิ์ศรีสมชื่อมากเลยนะคะ
เจ้าของหมาชื่อว่าลุงสินชัยเป็นอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ
อยู่ที่ตัวเมืองอุตรดิษฐ์เล่าบอกว่าหมาตัวนี้เป็นหมาเพศผู้พันธ์ไทยหลังอาน
อายุเจ็ดปีมันมักจะกระโดดขึ้นไปยืนบนหลังคารถเป็นประจำ
เวลาออกจากบ้านไปทำงานแล้วก็ขากลับ
ช่วงแรกเนี่ยคุณลุงบอกตกใจเหมือนกันนะเคยไล่มันลง
เคยไล่มันลงจากหลังคาให้อยู่ในส่วนของกระบะเนี่ย
ตัวอื่นก็ไม่ได้วุ่นวายแบบมันนะ
แต่ว่าเห็นไหมการทรงตัวของมันเนี่ยดีเยี่ยมมากเลยนะคะ
ถึงบอกไงว่ายืนเซียนเหมือนเรียนมานะคะ
มันเป็นจ่าฝูงนะที่บ้านเนี่ยเลี้ยงหมาไว้หกตัว
ตัวนี้แหละค่ะวุ่นวายที่สุดแล้ว

คุณลุงบอกว่าแต่ก่อนมันชอบขึ้นไป

มันก็มาอีกมันก็มาอีกลุงก็เลยบอก

แล้วแต่ใจเอาที่บายใจเอาที่บายใจ
ส่วนเจ้าของคลิปบอกว่าเนี่ยถ่ายไปจนถึงสุดคลิปเลยนะ
มันยืนทรงตัวได้แบบนั้นตลอดทั้งทางเลยค่ะ